อย่างเรื่องกรณีที่ร้านค้าทงฟ้าประชารัฐที่มีการเก็บเงินค่ารูดบัตรคนจนใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกเลยบอกว่าทำไมคนจนถูกเอาเปรียบตลอดเวลา
อันนี้เป็นคำถามที่สะท้อนถึงจิตสำนึกของสังคมไทยเลยนะ

คือการทุจริตที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะถูกเป็นผู้ที่ถูกเบียดเบียน
จะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยมีโอกาสน้อย

แล้วก็ถูกเอาเปรียบโดยคนที่เขามีอยู่แล้ว
ประเด็นเรื่องนี้นะสำหรับกรณีร้านค้าทงฟ้า
ที่บอกว่าเนี่ยแชร์กันในโซเชียลมีเดียเลย
บอกว่าทางร้านจะแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนว่า
ตั้งแต่เดือนพฤษภาไปทางร้านขอเก็บเงินจากบัตรรูดร้อยละ

มีเขียนเสร็จสับเลยนะคะสองร้อยเก็บเท่าไหร่สามร้อยเก็บเท่าไหร่

ทางกระทรวงพาณิชย์เขาบอกเลยนะคะว่า
ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ค่ะ
ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ภาพนี้เป็นภาพเจ้าปัญหาที่ถูกแชร์กันไปในโลกโซเชียลเยอะมาก
คนเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายนะคะ
นายวิชัยโภชนกิจรองประหลัดกระทรวงพาณิชย์บอกเลยค่ะว่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอนนี้สั่งให้เร่งตรวจสอบแล้วค่ะ
ว่ามีร้านค้าที่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมการใช้บัตรตั้งแต่ร้อยละห้าจริงหรือเปล่า
เพราะว่าการกระทำแบบนี้ถือเป็นการเอารัฐเอาเปรียบผู้บริโภค
และยังผิดหลักเกณฑ์การเข้าร่วมโครงการร้านธงฟ้าประชารัฐด้วย
ถ้าเกิดไปตรวจสอบแล้วเจอว่าผิดจริงแบบนี้
จะมีการถอนชื่อร้านดังกล่าวออกจากการเข้าร่วมโครงการ
และจะยึดคืนเครื่องรูดบัตรในทันทีนะคะ
และถ้าหากพบว่ามีพฤติกรรมหลอกลวงด้วย
ก็จะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการทางกฎหมายต่อไป

ถ้าประชาชนพบเห็นข้อความ
หรือไปเจอร้านค้าไหนที่ทำแบบนี้เรียกเก็บเงินเพิ่มแบบนี้
แจ้งมาเลยนะคะให้แจ้งมาที่
กระทรวงพาณิชย์ทางสายด่วนก็ได้นะคะ หนึ่งห้าหกเก้า ค่ะ
หรือจะแจ้งมาที่ค้าภายในจังหวัดก็ได้
โดยกระดานข่าวบนเว็บไซต์ของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
ได้มีการตอบผู้ประกอบการร้านค้าที่ตั้งคำถาม
เกี่ยวกับการเก็บภาษีสำหรับร้านค้าที่ติดตั้งเครื่องรูดบัตรเอาไว้ว่า
เรื่องภาษีอากรอยู่ในความรับผิดชอบของกรมสรรพากรกระทรวงการคลัง
ความหมายก็คือไปคุยกับสรรพากรเอาเองก็แล้วกันหรือเปล่า
แต่ที่แน่ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของทางด้านผู้ประกอบการ
ที่จะต้องไปติดต่อขอคำชี้แจงหรือว่าขอคำอธิบายใดก็ตาม
แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ย้ำนะคะไม่มีสิทธิ์เอามาลงกับผู้บริโภค
ห้ามเรียกเก็บเงินจากการรูดบัตรคนจนเด็ดขาด
อันนี้เขาย้ำชัดเจนแล้วนะคะจากกระทรวงพาณิชย์
เป็นนโยบายต้องการจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน
ถ้าคุณไปเก็บเขาอีกมันจะช่วยเขายังไงล่ะ

มันเป็นการซ้ำเติมเข้าไปอีกนะ
จะเหมือนเป็นการช่อกงด้วยซ้ำไปถ้าทำแบบนี้นะ
เขาบอกแล้วนะว่าถ้าตรวจสอบแล้วมันเจออย่างอื่น
เขาจะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการทันทีเลยนะคะ
คุณผู้ชมคนไหนเคยเจอส่งไลน์มาขึ้นหน้าจอมาบอกกับเรา
หรือว่าโทรศัพท์ไปแจ้งที่กระทรวงพาณิชย์ได้

หนึ่งห้าหกเก้า นะคะจดเอาไว้ นะครับ